วันนี้ เจ็บช้ำปวดร้าวทั้งใจ
คนไทยสูญเสียครั้งใหญ่ ดวงใจหลากและระบม
พ่อฉันทั้งสองหลับไป หัวใจลูกนี้ขาดสิ้น
น้ำตาท่วมพื้นแผ่นดิน ไม่สิ้นความดีของ
พ่อ
จากนี้แสงเทียนมอดดับ
พ่อพักพระวรกาย

งานเหนื่อยมามากมาย
ตราบลมหายใจสุดท้าย
ชาตินี้ลูกมีบุญหนักหนา
ชาติหน้าขอให้เป็นลูกพ่อ
จะชาติไหนขอเป็นข้ารอ
พระบาททุกชาติไป
ขอพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย
เราชาวไทยไม่อยากให้มีวันนี้
วันที่ไม่มี
พ่อแล้วจะเป็นอย่างไร
ฮ่าฮ่า
โอ้โอ้
จากนี้แสงเทียนมอดดั
พ่อพักพระวรกาย
ส่งงานให้มามากมาย ตราบลมหายใจสุดท้าย
ชาตินี้ลูกมีบุญหนักหนา ชาติหน้าขอให้เป็นลูกพ่อ
จะชาติไหนขอเป็นข้ารอง พระบาท ทุกชาติไป
ขอพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย
เราชาวไทย

อยากให้มีวันนี้
วันที่ไม่มี
พ่อแล้วจะเป็นอย่างไร
ชาตินี้ชาติไหน
ขอเป็นข้ารองพระบาท
ทุกชาติไป